สวัสดีครับ เจิ้นครับ ตอนนี้เป็นประธานชมรมครับ
ชื่อเกียรติครับ เป็นรองประธานฝ่ายกิจการนิสิตครับผม
ชื่อเล่นชื่อปันครับ ก็เป็นหัวหน้าวงคร
ชื่อเบสเป็นหัวหน้า part นักร้องครับ
ชื่อออมค่ะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าพาร์ทประชาสัมพันธ์ค่ะ
ซีแวนก็เป็นชมรมดนตรีสากลนะครับของจุฬาลงกรณ์นะครับ
เป็นวงบิ๊กแบนด์มีสมาชิกที่มาจากหลากหลายคณะนะครับ
สำหรับชมรม ซี ยู Band นะครับจะมีประกอบด้วย ห้า part นะครับ
พี อาร์ ครับ เย้โอเค อะ relax relax
จุดเด่นนะครับของ ซี ยู Band ก็เพลงที่เล่นส่วนใหญ่เป็นเพลงที่พวกเราทำกันเอง
เราแกะเพลงกันเองเขียนโน้ตเองนะเรียบเรียงเสียงประสานใหม่
ส่วนใหญ่ก็จะมาเรียนรู้ที่ที่ชมรมเป็นระบบแบบคล้ายๆพี่สอนน้อง

เป็นมืออาชีพนะครับทำประกอบอาชีพด้านนี้กลับมา

เราเราลองนึกว่ารุ่นพี่ ห้าสิบหกสิบ ปีอะ
จะเป็นลุงเป็นคุณตาของเราแล้ว

มาดูคอนเสิร์ตมาช่วยดูเรื่องของเพลงอะไรเงี้ยครับ

แตกต่างครับเพราะว่าวงที่มันมีขนาดที่ใหญ่ๆใช่ไหม
มี rhythm มีเครื่องเป่าเยอะๆ
ต้องมีความเพิ่มแรงสู้กับวงใหญ่ๆได้
แล้วก็แนวเพลงเนี้ยมันจะไม่ใช่แนวเพลงป๊อป

เพลงแจ๊สหรืออะไรต่างๆกันครับ หกสิบสอง

พัฒนาฝีมือเขาไปด้วยในตัวครับ
เพราะว่าน้องทุกคนเนี่ยจะได้โซโล่
หรือว่ามีช่วงที่แสดงจุดเด่นของตัวเองออกมา

เพราะว่ายังเอ่ออีกหลายๆเรื่องนี่ยังไม่เรียบร้อยครับ

มันทำให้เราถูกเชิญไปเล่นงานเยอะมาก

เพราะว่าเราเพิ่งแบบจัดห่างจากงานคอนเสิร์ตประจำปีไม่นาน
แต่คิดดูสิคะว่าในระยะเวลาแค่เนี้ย
เรายังสามารถซ้อมเพื่อที่จะจัดคอนเสิร์ตอีกอันนึงได้

นักร้อง ซ้อมหนักมากๆ

สมาชิกใหม่ที่เป็น part นักร้องเนาะ

สิ่งที่อยากให้มาดูเลยก็เพราะว่า แปด คนเนี้ย

มีสไตล์การร้องมีเทคนิคไม่ซ้ำกันเลย
เป็นสิ่งที่ น่าสนใจมากๆ

ก็คือคนดูก็แบบพลาดไม่ได้ปะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เราเอาเพลงจากภาพยนตร์

ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบ พอดิบพอดีเลยนะครับ